ไปกินที่ร้านที่นี่เลยจังหวัดนครพนม
สามีภรรยาเขาขายข้าวแกงแต่เขาขายถูกมาก

เจ้าของร้านเปิดใจเลยบอกว่าอยากจะให้คนได้กินของดีราคาถูกไม่อยากได้กำไร

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยแหกขี้ตาตื่นไปตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันขันล่ะคุณ
เขาขายกันตั้งแต่ตีสามค่ะ
ตีสาม ถูกต้องไปเจอคนนี้
นายเหลียงแชร์พร้อมกับภรรยาก็คือนางเพชรสมรแซ่เอี้ยว
ทั้งสองคนอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะต้องเรียกอะไรคุณลุงคุณป้าแล้วนะ
คุณยายก็ได้ เรียกว่ายึดอาชีพขายข้าวกล่องมานานกว่าสามปี คุณยาย
ขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตะบนนาแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ชาวบ้านให้ฉายาว่าเข้ากล่องสู้ชีวิตแบบพอเพียง
ผู้สื่อข่าวเราถามเลยในเหลียงแชร์บอกว่า
เป็นคนนครปฐมอาชีพค้าขาย
แต่มีฝีมือเรื่องทำอาหารพอย้ายไปอยู่กับภรรยาที่นาแก่
ก็เลยขายอาหารตามสั่งมาตั้งแต่ปี๒๕
แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะไงเพราะว่าคู่แข่งเขาเยอะ
ปีผ่านมาก็เลยหันมาขายเข้ากล่องในราคาขายส่ง
ก็คือคิดแค่กล่องละแปดบาทเพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครขายราคานี้ไงคุณ
อาจจะมีปริมาณ คือเรียกว่าถ้ามีขายบ้างก็คือปริมาณข้าวไม่เยอะไง
แต่ว่าถ้าเอามาเทียบกับข้าวกล่องทั่วไปกล่องละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
รับรองว่าอิ่มพอกันอร่อยพอกันอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อิ่มซื้อสองกล่องก็ยังไม่ถึงสามสิบบาทเลย
ถูกสบายนะคะเพราะฉะนั้นเมนูแบบนี้
ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นวัยทำงานวัยเรียนนักเรียนนักศึกษา
ได้ซื้อทานในช่วงเช้าราคาก็ไม่แพงด้วย
เมนูที่เห็นคุณผู้ชมมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวไก่กรอบ
ข้าวมันไก่เยอะมากเลยนะคะ
สองสามีภรรยาตั้งใจค่ะเขาช่วยกันเตรียมของตั้งแต่สี่ห้าทุ่ม
พอตีสามก็ออกไปวางขายวันวันหนึ่งทำสามร้อยถึงห้าร้อยกล่องนะคะ
ขายหมดทุกวัน วันหนึ่งได้กำไรประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
คือมันน่าประทับใจตรงที่ว่าทั้งสองท่านบอกว่ากำไรอาจจะไม่มากนะ
แต่มันเป็นอาชีพที่สุจริตมีรายได้ทุกวันได้ช่วยเหลือคนก็สุขใจแล้ว

น่าภูมิใจนะคะที่มีคนไทยดีแบบนี้

ขายแบบนี้ไม่ได้หวังรวยแต่หวังว่ารวยความสุข

คุณผู้ชมเชิญชวนส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะวันนี้